คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
แล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณคะที่ซุ้มประตูวัดเลย
วัดเนี่ยเป็นเขตอภัยธานกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ให้ทานเหมือนกัน
ลูกปืนค่ะสาดกระสุนกันนัวเลยนะคะ

แล้วมีคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนด้วยกันนะคะ
ถามว่าต้นเรื่องเกิดจากอะไรทำไมต้องมายิงกันตายแบบนี้
ยิงกันเกือบตายแบบนี้ต้นเรื่อง

แล้วพากันมายิงกันแบบนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุแล้วนะคะตำรวจในท้องที่ที่รับผิดชอบ
ก็คือตำรวจสนภาษีเจริญลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางซอยเพชรเกษม สี่สิบแปด
หน้าซุ้มประตูทางเข้าวัดจันประดิษฐารามกรุงเทพ
คุณคะพบวัยรุ่นฝ่ายที่เขาบาดเจ็บ
ยืนให้การกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
นอกจากจะคุยกับวัยรุ่นสองคนนี้แล้วนะคะ
แมสด้วยก็คงกลัวโรคไวรัสโคโรนานะคะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะคุยกับสองคนนี้แล้ว
ไปพบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายล้มคว่ำอยู่ด้วย

คนร้ายก็เลยเพ่นหนีไปนะคะทิ้งไว้ในจุดเกิดเหตุ
รวมถึงไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร

ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้สองคนค่ะ

เขาตั้งวงกันดื่มเหล้ากับพวกอยู่หน้าวัด

ที่มากันเจ็ดแปดคันพร้อมกับฟอร์จูเนอร์เนี่ย

สักพักหนึ่งหันกระบอกปืนมากระหน่ำยิงใส่
กลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ นัด
ก็เลยทำให้ทั้งหมดที่นั่งดื่มเหล้ากัน

ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนหนีไม่ทันก็เลยถูกยิง
คนแรกถูกยิงเข้าที่หัวยังอ่านไม่จบค่ะ
ไหล่ด้านซ้ายและด้านหลังด้วยนะคะ
ส่วนอีกคนถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัด

สาเหตุ สาเหตุเนี่ยผู้บาดเจ็บเชื่อลึกว่า

มีการโพสต์ท้าทายกันไงนักเลียง

แล้วก็มาจบด้วยลูกปืนเนี่ยนะคะ